มีเสื้อวินถูกต้องแต่คุณเนี่ยเป็นจักรยานยนต์ที่เรียกทางแอปพลิเคชัน
ไม่ได้ลงทะเบียนแต่ขี่เข้ามารับผู้โดยสารในพื้นที่ของเขาเนี่ย
อันนี้ถือว่าไม่ได้ อ่าถูกต้องแล้วก็โอ้โห ไปแย่งลูกค้าเขา
บางที่คุยกันได้ก็ดีไป คุยกันไม่ได้เคลียร์กันไม่ได้ ค่ะ
ทำร้ายกันก็เยอะนี่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูคลิป
เหตุการณ์ที่มีผู้ที่เขาบันทึกเอาไว้ได้นะฮะ
นี่เห็นไหมฮะค่ะความจริงมีหลายมุมมาก
คนแถวนั้นเขาถ่ายไว้ได้ เอาเป็นว่าสามลุมหนึ่ง
แต่คนที่หนักที่สุดก็คนนี้ที่เอาหมวกกันน็อกฟาดเขาเนี่ยใช่
กางเกงขาสามส่วนแค่เข่าตรงเนี้ยเนี่ย ดูสิ นะ
ไบท์คนเดียวนะฮะมีคนที่ถ่ายภาพเนี่ยเป็นผู้โดยสารของแกรปไบท์นะฮะ
เป็นผู้หญิงนะครับโพสต์คลิปเหตุการณ์วินจักรยานยนต์รับจ้าง
ปากซอยสุขุมวิทย์สี่สิบแปดเขตคลองเตยมีเบอร์หกเบอร์เจ็ดและเบอร์ยี่สิบหก
คนช่วยกันรุมทำร้ายหนุ่มแกรปไบท์อย่างที่ท่านเห็นนะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คอนโดในซอยสุขุมวิทย์สี่สิบ
ตอนนั้นได้เรียกใช้บริการแกรปไบท์อยู่อยู่วินเบอร์ยี่สิบหกที่
เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างขี่รถมาปาดหน้า แล้วก็เข้าไปทำ
แกรปไบท์แล้วก็มีเพื่อนร่วมวินอีก สามสี่ คนเข้ามาช่วยกัน
รุมถ้าตามคลิปก็คือรวมแล้วสามคน ตัวเธอเองก็ถูกลุกหลงนะฮะ
ถูกต่อยที่คิ้วขวาจนบาดเจ็บเล็กน้อยนี่คนเห็นข้างบน
คอนโดเนี่ยเห็นไหม อืมเขาก็ถ่ายลงมา ค่ะ เลยได้หลายมุมเลย นะฮะทีมข่าวไทยรัฐ
ทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับไปที่วินก่อนเลยเพื่อน
ร่วมวินกับสามคนนั้นในคลิปบอกว่าวินทั้งสามคนที่ปรากฏในคลิป
วันนี้ไม่อยู่ที่วินเพราะว่าไปที่สอนอคลองตันตำรวจเจ้าของ
เพราะว่าทำให้พวกเขาสูญเสียรายได้นะฮะ
ขณะที่ทีมข่าวเก็บข้อมูลอยู่นะครับโอ้โหเจอพอดีฮะ
มาพอดี วินเบอร์ยี่สิบหกนะครับชื่อนายชาวลิตแสงสุวรรณ
อายุสี่สิบสี่ปีนะฮะคนนี้ฮะถ้าตามคลิปเนี่ย
เขาคือเบอร์ยี่สิบหกกางเกงยีนขาสั้นแค่เข่า
ที่เอาหมวกกันน็อกไปฟาดเขาอะนะตำรวจวันนี้
กำลังจะนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักเขาก็บอกกับทีมข่าวนะฮะ
อ่าซื้อของสั่งของซื้ออาหารค่ะอันนี้เขาไม่ติดใจ
แต่ถ้ามารับผู้โดยสารแบบนี้อันนี้เขาบอกว่าเขายอมไม่ได้
เพราะว่าผู้โดยสารที่คอนโดหรือว่าซอยแถวนี้มันควรจะให้วินแบบถูกต้อง
ก็พูดไม่ดีกับเขาก่อนด้วยและเป็นฝ่ายทำร้ายร่างกายเขาก่อน
เขาตอบโต้เพื่อป้องกันตัว อันนี้เขาอ้างนะ ระหว่างที่เกิดเหตุนั้น
มีเพื่อนอีกสองคนเห็นเหตุการณ์ก็เลยมาช่วยมันก็เลยดูอ่าเหมือนกับ
เป็นการลุมทำร้ายแต่ความจริงแล้วไม่ใช่อืมอ่าเดี๋ยวฟังดูฮะ
มา รับผู้โดยสารใช่ไหมผมบอกว่าถ้าส่งเอกสารส่งของผมไม่ว่า

เขาก็ใส่ผมก่อนเลยไงผมก็ใส่เลยครับ
รออะไรอะ อ่าเรียกว่าเพื่อนผมอะเขามาเห็นผม ใช่ไหมเห็นผมเขาก็เลยมาช่วยผม

เขาทำผมก่อนพี่ อ้าวแล้วพี่เป็นทำทำพี่ก่อนพี่ก็ไม่ต่อยเขาเหรออ้าว

เหตุผลเป็นอย่างนี้พี่

แล้วเวลาพี่เจอพี่เข้าไปถามเขาแบบนี้
อื่นแก๊ปคนอื่นเป็นยังไงครับผม

อ่าท่านผู้ชมว่ายังไง
เอาลองช่วยกันแสดงความเห็นหน่อย

ส่งเอกสารส่งของเขาไม่ว่าแต่รับ

อย่างถูกต้องของเขาป้ายขาว
อันนี้ถือว่าผิดมาแย่งผู้โดยสารเขา

ขึ้นวินอย่างนี้รถไม่พอก็มี

ขี่ไม่ดีอะไรไม่ดีเขาก็ไม่สบายใจ
ใช่บางทีก็ไม่ต้องเดินไปถึงวิน
แกรปมาถึงหน้าที่อยู่เลย

เดี๋ยวมาสอนตราบใดที่ทางฝั่งภาครัฐเขายัง

มันก็จะเห็นเรื่องแบบนี้อยู่บ่อย

บอกว่าแกรปไบท์เนี่ย

จากนั้นวินที่อยู่ในคลิป

ก่อนที่วินเบอร์ยี่สิบหกจะไปทำร้ายแกรปไบท์

ก็เข้ามาช่วยยืนยันว่า

คือฝ่ายวินเจ้าถิ่น

แล้วเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาในวินซอยนี้

มารับลูกค้าในซอยอยู่ตลอด

ด่ากันบีบแร่ไล่กัน
บังคับให้ผู้โดยสารลงจากรถแกรปไบท์

วินเจ้าถิ่นถึงต้องทำขนาดนี้

การจะใช้บริการรถของใคร

มันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าไม่ใช่หรือ

มึงมารับทำไม ครับแล้วอีกฝ่ายว่าไงครับ อีกฝ่ายนึงเขาเขาก็บอกว่าลูกค้า
ลูกค้าโทรหาเขาว่าอย่างนี้
ก็ตีกันเลย ใครเริ่มก่อนครับผม แต่หนูไม่อยากพูดหรอก

มาไล่จับเกือบทุกวันเห็น

ชี้หน้าเอาลงเลยลงเลย

เขาก็ลงแก๊ปก็ให้ลูกค้าลง

เจอแน่ว่าอย่างนี้
คดีนี้อยู่ที่สอนอคลองตันวันนี้สอนอคลองตันเขาก็เรียกวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ในซอยที่สุขุมวิทสี่สิบแปดเขตคลองเตยสามคนไปสอบปากคำ
ว่าไปที่สนคลองตันกันเขาก็ไปกันเต็มเลย
เดี๋ยวไปดูภาพที่สนคลองตันนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสอนอคลองตันต้องไปเจรจากลายเกลี่ยนะครับ
บอกว่าโอ้โหคืออยากให้มันมีเรื่องมีราวกันมากกว่านี้เลย
ค่ะนะอ่าก็เดี๋ยวทางขดงคดีอะไรเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจัดการให้นะครับ
ระหว่างนั้นวินเบอร์ยี่สิบหกตำรวจก็พามาที่สอนอพอดี นะฮะท่านผู้ชมครับ
ทันทีที่วินเบอร์ยี่สิบหกตัวเปิดตัวก่อเหตุเลยอะนะ มาถึงที่สอนอเนี่ยแต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เริ่มก่อนนะ

แต่ตำรวจเขาคุมตัวมาค่ะมันก็เลยไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรมากกว่านี้ฮะ ใช่ค่ะ
ต่อปากต่อคำกัน ก็เลยต้องตื๊ดตื๊ดอยู่อย่างเงี้ยหลายตื๊ดหน่อยค่ะ
ดูดไว้หน่อยกันแล้วกัน ดูดเสียงนิดนึงทีนี้ค่ะคนที่ขับแกรปไบค์นะคะนายศักดาฝักฝ้ายอายุยี่สิบ

เขาแจ้งความกับตำรวจแล้วก็บอกว่าตอนที่จะนำผู้โดยสารไปส่ง
ก็มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างมาปาดหน้าแล้วก็ถามว่าแกรปเหรอ

ก็เลยทะเลาะกันต่อยกันหลังจากนั้นมีวินมาอีกสองคน
ไม่ได้มาห้ามนะคะครับมารุมเขาค่ะเขายอมรับว่าเขาสู้ไม่ไหวจริงจริง
เขาอยู่แค่คนเดียวแล้วโดนรุมสามคนอะโชคดีที่มีชาวบ้านมาช่วยไว้ได้
ศักดาบอกว่าก็มีรอยฟกช้ำค่ะที่แก้มซ้ายที่หัวที่หลังที่นิ้วก้อยซ้ายก็เลือดออก
นี่ค่ะเขาก็เลยให้ดูแผลแบบนี้นะคะ
คู่กรณีขอโทษแล้วก็ถูกเปรียบเทียบปรับไปแล้วก็จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้
ก็เลยขอจบเรื่องกันเพียงเท่านี้
ตนาที่คือมาปาดหน้าอย่างเงี้ยมันคือการหาเรื่องแล้วแหละ แล้วเขาไม่ได้ใช้คำพูดแบบว่าเฮ้ยน้อง น้องขับแก๊ปรับแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นไงพี่คือเข้ามาแล้วแบบว่ามึงแก๊ปหรือเปล่าเดินเข้ามาแล้วคือเข้ามาตรงหน้าผมอะคือถ้าเกิดผมไม่ผลักเขาออกไปเขาต่อยผม ผมก็จับคอเขาแล้วผมก็ดันเขาออกไป ก็แค่นั้นเองแล้วหลังจากนั้นก็คือต่อยเลย ต่อยกันแต่ผมอะรู้สึกว่าจะไม่ได้ทำอะไรเขาหรอกคือแยกออกจากกันแล้ว
แล้วผมก็บอกว่าโอเคพี่ผมขอโทษแล้วเขาก็เดินมาต่อย

นางสาวอมิตาเข้าใจกลางก็บอกว่าเขาเรียกแกรปกำลังจะออกจากคอนโดนะคะ
จู่วินเบอร์ยี่สิบหกขี่รถจักรยานยนต์มาปาดหน้าแล้วเรียกให้ลงจากรถ
แล้วถามคนขับว่าแกรปหรือเปล่าคนขับแกรปก็ตอบว่าใช่มีอะไรเหรอ
วินเบอร์ยี่สิบหกก็ต่อยเลยค่ะนี่ผู้โดยสารบอกนะคะว่าวินต่อยก่อนเลย
เธอก็พยายามจะบอกว่ามีอะไรค่อยค่อยคุยกันเธอก็ให้แกรปไปหลบที่คอนโด
แล้วก็แจ้งรอปภให้แจ้งตำรวจเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยค่ะ
ผู้โดยสารคนนี้ก็เลยบอกว่าทุกวันนี้คือเธอเป็นผู้โดยสาร
เธอก็เลือกว่าเธออยากจะใช้บริการแกรปหรือว่าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนึกออกมา
เธอก็เลือกแกรปเป็นหลักแม้จะมีวินอยู่หน้าคอนโดแต่ไม่อยากใช้บริการเพราะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
เห็นวินนั่งดื่มเหล้า แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์โฉบเฉียวฝ่าไฟแดงอยู่บ่อย
อันนี้เธอบอกนะคะอาจจะเห็นวินบางคนที่เนี่ยที่วินเนี้ยก็เป็นแบบนี้เธอก็เลยกังวล
ก็เรียกก็เรียกแกรปมาค่ะแล้วก็ทีนี้เขาก็ขับออกจากคอนโดแล้วพอระหว่างที่จะออกไปเขาก็
พี่เบอร์ยี่สิบหกเขาก็มาปาดแก๊ปแล้วก็บอกให้แก๊ปลงมาถามว่าเอ้ยมึงขับแก๊ปเหรออะไรอย่างงี้พี่
พี่คนขับเขาบอกใช่ใช่ครับพี่มีอะไรอะไรอย่างนี้ก็ต่อยกัน
พี่วินค่ะพอพี่คนพี่คนขับแก๊ปเขาตอบก็ต่อยกันเลยค่ะ

ตอนแรกพี่พี่ยี่สิบหกคนเดียวค่ะแล้วก็เราผู้ชายนั่งอยู่บนบนข้างบนรถ
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่หนูรีบหนูรีบหนูรีบไปไปทำธุระ
แล้วเขาก็บอกไม่สนเขาก็ต่อยอืมใช่ค่ะ
แล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่พอก่อนเราเป็นคนเรียกเขามาเองเพราะเราใช้แก๊ปเอง
ไม่ค่ะรับร่างแล้วไม่ได้เถียงอะไรกันเขาปาดหน้ามาเลย

เราเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็เราเชื่อว่าลูกบ้านคนอื่นก็รู้สึกเหมือนเรา
เรารู้สึกว่าเคสอย่างนี้มันขึ้นมาหลายรอบมากแล้วมันก็หายไป
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากรู้ว่าถ้าเราเอาเคสตรงนี้มาถึงตำรวจมันจะจบยังไง
ความปลอดภัยของผู้บริโภคอยู่ตรงไหน
แก๊ปจะทำยังไงรัฐบาลจะทำยังไงตำรวจจะทำยังไง
ตอนนี้วินทั้งสามคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะฮะที่ไปร่วมกันรุมทำร้ายแกรปไบค์
ตำรวจสนคลองตันเรียกมาสอบปากคำมาแจ้งข้อหาหมดแล้วนะครับ
นี่ฮะมีนายดอกรักคำนึงอายุสามสิบเจ็ดอันนี้เบอร์เจ็ดกับนายธนากรคำนึงอายุห้าสิบ
ที่สวมเสื้อวินเบอร์หกนะรวมทั้งอีกคนนึงเบอร์ยี่สิบหกนะฮะ
พอสอบสวนเสร็จ ทั้งหมด ก็ต้องกลับ รู้ข่าวว่าโอ้โหกราฟไบท์อยู่หน้าสถานีตำรวจเต็มเลย
ต้องไปข้างหลังฮะอ่าเดี๋ยวดูภาพนะตอนที่เขาต้องกลับกันเนี่ย
ต้องออกไปทางข้างหลังสอนอนะครับท่านผู้ชมครับ
ปีนกำแพงหลังสอนอกลับฮะ ไปหาโบกแท็กซี่แถวนั้น
แต่พอกราฟไบท์ที่เขาอยู่ข้างหน้าเขารู้เขาก็ไล่ตามมาอีก
คือแหม่เรียนตรงนะคือถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันก็จะไม่จบ
ใช่ ใช่ไหมคือฝ่ายไหนคนไหนผิดก็เอาเป็นคนคนกันไปก็แล้วกันเนาะ
เนี่ยฮะ ก็ต้องปีนกำแพงหนีกันขึ้นแท็กซี่กันไปนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหากับวินจักรยานยนต์รับจ้างซอยสุขุมวิทย์สี่สิบแปด สามคนนะครับ
ในความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นผู้เสียหายก็ ยินยอมเรื่องการไกล่เกลี่ย
ให้เปรียบเทียบปรับผู้ต้องหาทั้งสามคนไป หนึ่งพัน บาทผู้ต้องหาทั้ง
บาทนะฮะแล้วก็ทางกรทมก็รู้เรื่องแล้ว
ก็จะให้วินจักรยานยนต์รับจ้างทั้งสามคนในคลิปเนี่ย
จะต้องถูกลงโทษด้วยการยึดเสื้อวินสามปี อืม เอาแบบ หนักเลยนะ
ดาบมาตรการรุนแรงเลยกรทมบอกว่ายึดเสื้อวินสามปี
แล้วพรุ่งนี้ก็จะไปประชุมร่วมกับฝ่ายพื้นที่ก็คือเขตคลองเตย
เกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ว่าจะป้องกันยังไงดีไม่ให้มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ค่ะ ก็รอความชัดเจนเรื่องแกรปกันมานาน แล้ว อืม ครับ
ก็นี่แหละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องถ้าจะป้องกันที่ดีที่สุดก็คือเอาให้ชัดเจนไปสักทีหนึ่งว่าจะเอาแบบไหนจัดระเบียบกันยังไงกันดี นะคะ